ฉายาดาราประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อุ้ยเผ็ดลึก
เห็นออกมาแล้วโอ้โหยอมใจสมาคมนักข่าวบันเทิงจริง
ใช่แล้วค่ะตลอดวีรกรรมที่ผ่านมาในปีห้าแปดนี้
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเราจับมายำเป็นฉายาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เริ่มกันที่พระเอกหนุ่มหน้าใสมาริโอมาวเลอร์
เฟื่องคะเช็ดน้ำลายนิดหนึ่งนะคะผู้สร้างปรากฏการณ์นมชมพูแห่งชาติ
ขนาดนั้นเลยจากการถอดเสื้อโชว์หุ่นและผิวขาว
จวนในการจับใบดำใบแดงเป็นที่มาของฉายา
นมชมพูสู้ใบแดงค่ะ เอออีกหนึ่งหนุ่มนะคะ
พอสรันหนุ่มคนนี้พักหลังไม่รู้เจ้าตัวไปทำอีท่าไหนมานะคะ
ถึงกลายเป็นนุ่มอวบอันลดเท่าไหร่ก็ไม่ลง
งานนี้นะคะก็มีการตั้งฉายาให้หยิกแกมหยอก ตั้งน่ารักน่ารักบอกว่าพระเอกสามชั้น
อ้าวคนหรือหมูอะอ๋อหมายถึงฉายาเขานะ พอช
นางเอกใจบุญค่ะแพนเค้กเขมมะนิดล่าสุดผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ
คาดว่างานนี้เขาบอกว่าสับขาวิ่งอย่างแน่นอนนะครับ
วิ่งโชว์ตัวพร้อมช่วยเหลือทุกงาน
ว่าจะเป็นงานราชงานหลวงเจอสาวแพนเค้กได้ตลอดเลย
ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยเหตุนี้นะคะ
ทำให้แพนเค้กได้รับฉายาสวยที่สุดเลยนะ

หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพรินเครื่องดื่มแอลกอฮอล

หลายคนเลยนะคะเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมาย
เหตุนี้จึงรับฉายาร้อน

หล่อช้างลาก

ใช่ค่ะมาทั้งซุงทั้งไม้อะไรมากันหมด

นางเอกสาวขาประจำที่ไม่เคยหลุดกระแส
กับทายาทกาแฟดังกึ้งเฉลิมชัย
ในขณะที่ช่วงนั้นกำลังมีข่าว
ระแหงกับอดีตหวานใจจานัทธาวีรนุษย์ด้วย
งานนี้เอาอีกแล้วได้รับฉายามือฉกดกกาแฟค่ะ
ปีที่แล้วเขามือฉกตกสวรรค์ไงจำได้

มากันที่ฉายาฉบับแพ็คคู่กันบ้าง
ดีเจพุทธพุทธิชัยและนักแสดงสาวรุ่นพี่จุ๋ยวรัทยานะคะ
ที่พอทำท่าจะเปลี่ยนจากคู่จริงเป็นคู่จิ้น
ก็กลับเกิดกระแสต่อต้านจากแฟนคลับ
เป็นเหตุให้พุทธจุ๋ยรับฉายา
สงสารคู่จิ้นฟินไม่ลงค่ะ

เออจะไวไฟหรือ Wi-Fi ก็แล้วแต่การจะอ่านแล้วกันเน

ต้องนะคะ ส่วนอันนี้แรงเหมือนกันเห็นแล้วตกใจเลยเหมือนกันนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มพ่อลูกสองแหมเป็นประเด็นตามหากันจ้าละวันต้องผ่านทวงผ่านโซเชียลเอ๊ะคุณ พ่อเมื่อไหร่จะกลับบ้านสามีกลับบ้านเถอะนะ ค่ะ
อยู่ไหนตอนนี้ก็ไม่ได้กลับไปเคลียร์ปัญหากับครอบครัวกับภรรยาที่บ้านค่ะ งานนี้โดยฉายานี้จัดไปเลย ทุยทิ้งเมีย ค่ะ

อีกหนึ่งฉายาสุดจี๊ดต้องยกให้โตโนภาคินค่ะออกมาแถลงข่าวผ่านจอทีวีว่า
จบความสัมพันธ์แบบสามีภรรยากับสาวแตงโมทำให้หลายคนเนี่ยดีใจว่าหนุ่มรัก
หนุ่มร็อกคนนี้หลุดจากมนรักแตงโมสักทีแบบนี้ต้องรับฉายาพ่อม่ายคลายมนต์ค่ะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้แหม่อะไรยังไงโตโน่เข้าข้างผู้หญิงตลอดเลย
ตกอยู่ในมนต์สะกดภวังค์แห่งรัก และแรงที่สุดต้องบอกเลยว่าก็ หรือเปล่า นี้เราไม่กล้าพูดเลยอะ
สืบเนื่องกันมาแหละนะคะ คุณแตงโมภัทรธิดาอดีตภรรยาของโตโน่ภาคินนะคะ ที่ช้ำใจจนเป็นข่าวดัง
ตอนนั้นเป็นวาระแห่งชาติเลยตอนนั้นทุกสำนักทุกข่าวทุก

หยุดทำงานเราต้องมาฟังแถลงข่าวจากเธอนะคะ
คิดสั้นประชดรักด้วยการตัดสินใจกินยานอนหลับเพื่อหวังที่จะจบชีวิตตัวเอง
แต่ว่าถูกหามส่งโรงพยาบาลล้างท้องได้ทันฉายานี้

ล้างท้องร้องหาผัว

แต่ละคนก็ฉายาแสบคันทั้งนั้นเลยนะคะ